ต้องตรวจสอบว่าเงินในบัญชีของท่านหายไปหรือเปล่า
โดนดูดหรือว่าโดนหักไป
โดยมีมิจฉาชีพมาหักเงินของท่านไป
ทั้งที่ท่านไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินเลย

บางคนเห็นอาจจะเล็กน้อยนะครั้งละสามสิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาท
แต่โดนเป็นร้อยครั้งมันก็เท่าไหร่แล้ว
องค์กรต่างๆในการใช้จ่ายในการช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าอะไรอย่าง เงี้ยนะคะ ใช่นะครับ
คือเรื่องนี้เมื่อวานมีการแชร์กันเยอะเลย

โดยที่ท่านยังไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินนะฮะ

ที่เข้าไปในเฟสที่เขาตั้งชื่อไว้ว่า
ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหักบัญชีแบบนี้
โดยที่ไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ
นี่เขามีการแชร์กันเยอะเปิดบัญชีให้ดูเลยคุณดูสิ
โดนหักไปทีละสามสิบกว่าบาท สามสิบถึงสี่สิบบาท
หลายคนถามว่าทำไมต้องหักไป สามสิบ สี่สิบ

มีคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มแชร์ประสบการณ์
โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยนะคะ

โอ้นี่เขาตั้งเป็นเฟสไว้เลยนะฮะ
แล้วเมื่อวานหลังจากที่มีประเด็นนี้ออกมานะครับ

ขอให้ท่านตรวจสอบหน่อยว่าท่านถูกมิจฉาชีพ
ตัดเงินในบัญชีครั้งละไม่กี่บาทหรือไม่นะฮะ
โดยเฉพาะผ่านบัตรเดบิตที่นำไปผูกบัญชีไว้กับ

หรือแม้แต่ยอดเงินใหญ่หลักพันหรือหลักหมื่น

แล้วก็มีการแชร์นะว่าโดนกันทุกธนาคารเลย

สีเขียวสีส้มสีเหลืองสีฟ้าสีอะไรต่างนานนะครับ
แล้วเขาบอกว่าพบเจอในแอปพลิเคชัน
ในการหักเงินบัญชีแบบนี้ครับ

โรงแรมสีขาวสายการบินสีแดงอะไรแบบนี้
แชร์กันว่อนในโลกโซเชียลปรากฏว่า

ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย
ได้ออกมาแถลงการชี้แจงครับ
กรณีการตัดเงินที่ผิดปกติ
บัตรเครดิตและบัตรเดบิตของลูกค้าจำนวนมาก
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย

และได้มีการตรวจสอบสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ
โดยเบื้องต้นพบว่าไม่ได้เกิดจากการรั่วไหล

ยืนยันว่าธนาคารแต่ละสีเนี่ย

แต่เป็นรายการที่เกิดจากการทำธุรกรรมชำระค่าสินค้า

จดทะเบียนในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
ระหว่างเจ้าของบัตรกับผู้ให้บริการแบบนี้ใช่ไหม

และโดยเฉพาะเป็นต่างประเทศด้วย
และไม่ใช่แอปดูดเงินตามที่ปรากฏเป็นข่าวอย่างที่ผมบอกไป
เมื่อวานหลายคนแชร์แอปนู่นแอปนี้นะฮะ
สายการบินแอปโรงแรมแอปช้อปปิ้งอะไรเนี่ยนะฮะ
ขณะนี้ธนาคารเจ้าของบัตรได้ดำเนินการ
ระงับการใช้บัตรของลูกค้าที่มีรายการที่ผิดปกติแล้ว

รวมทั้งอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบร้านค้า
ที่มีธุรกรรมที่ผิดปกติเหล่านี้
อกจากนี้ลูกค้าที่ตรวจสอบพบความผิดปกติ
ของรายการธุรกรรมของท่านเองนะครับ
หรือว่าสาขาของธนาคารผู้ออกบัตร

และยืนยันการทำธุรกรรมทันที
คุณผู้ชมเราให้เบอร์ขึ้นหน้าจอไว้เลยนะฮะ

รวมถึงนี่ธนาคารแห่งประเทศไทย
สายหนึ่งสองหนึ่งสามสงสัยตอนนี้สายร้อนสายไหม้แล้วคุณฮะ

ทยอยบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเยอะครับเออนะฮะ

ยังชี้แจงในใบแถลงอีกบอกว่า
ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความปลอดภัย

และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้านะครับ
โดยธนาคารพาณิชย์มีระบบการรักษาความมั่นคงปลอดภัย
และมีการตรวจสอบการทำธุรกรรมที่ผิดปกติอย่างต่อเนื่องนะครับ
อะตอนนี้มันก็กำลังแก้ไขกันอยู่นะฮะ
ขณะที่ทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะฮะ
นายธนกรวังบุญคงชนะเนี่ย
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการครับสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งเข้าไปตรวจสอบและแก้ไขปัญหานี้โดยเร็ว
ย้ำนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ถ้าท่านจะร้องเรียน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะ
หรือว่าโทรไปธนาคารพาณิชย์ต่างที่ท่านใช้บริการอยู่ก็ได้นะครับ
เรื่องนี้นะฮะตำรวจก็ออกมาเต้นเหมือนกัน
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
หรือว่ากองนี้เขาเรียกว่าตำรวจไซเบอร์นะ
ระบุนะครับว่าเหตุการณ์ลักษณะดูดเงินจากบัญชีธนาคารหรือบัตร
ในลักษณะนี้เกิดขึ้นมานานแล้วคุณ
เริ่มต้นมาจากถูกมิจฉาชีพปลอมเป็นหน่วยงานต่าง
โดยอ้างเหตุผลต่างนานาที่ดูน่าเชื่อถือนะครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่จะโดนหลอกเอาข้อมูลแบบนี้ก่อน
มิจฉาชีพสามารถนำข้อมูลไปหักเงินจากบัญชีท่านได้
เป็นไปไม่ได้ที่ธนาคารจะถูกแฮ็ก
เพราะหากธนาคารถูกแฮ็กจะต้องถูกแฮ็กทั้งระบบ
เช่นนั้นทุกคนจะต้องโดนเหมือนกันหมด

และอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดจากการทำธุรกรรมซื้อสินค้าออนไลน์

หาช่องโหวในการนำข้อมูลของลูกค้าไปขายในตลาดมืดด้วย
ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์ได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับ

แต่เขาบอกว่ากลยุทธ์ของมิจฉาชีพเหล่านี้

ไอ้เรากันนะมันก็เก่งขึ้นอีกนะฮะ
อยากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ
ให้ข้อมูลบัตรกับใครง่าย

ตำรวจบอกว่าอย่าเปิดลิงก์เข้าไปในเว็บ
ถ้าท่านจะหาข้อมูลอะไรก็ตาม
ถ้าลิงก์เข้ามาแบบนี้มันอันตรายนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งท่านลองไปพลิกบัตรเครดิตของท่านดู
เครดิตของท่านข้างหลังมันจะมีรหัสสามตัวอยู่ที่ด้านหลัง
เขาบอกรหัสนี้สำคัญมากนะคุณนะ

อย่าเปิดเผยนะฮะเวลาเอาไปรูดบัตรเนี่ยร้านค้าเขาก็จะรู้
หรือเวลาที่มีการทำธุรกรรมต่างบางที
ให้ใส่รหัสสามตัวหลังเข้าไป

เขาบอกว่าถ้าท่านถือบัตรเครดิตอยู่นะ
ปิดปิดไว้หน่อย ปิดไว้แต่ท่านต้องจำให้ได้นะ
ว่ารหัสหลังบัตรเป็นอย่างไรนะฮะ

คือล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ

เพิ่งจะแถลงไปเมื่อสักครู่นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะ

ระบุว่ากรณีนี้ถือเป็นการช่อกงและยักยอกทรัพย์
ซึ่งหากใครได้รับความเสียหายนะคะให้ส่งข้อมูลไปเลย
หรือธนาคารต่างมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้
ต้องไม่ปล่อยให้คนกลุ่มนี้ลอยนวลนะคะ
นายชยุทธยังกล่าวต่อเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ปกติการตัดเงินจากบัญชีจะมีการยืนยันตัวตนสองครั้งด้วยกัน
แต่กรณีที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการยืนยันตัวตน
แต่ว่ามีข้อมูลแล้วก็ตัดบัญชีเลย
ซึ่งระบบแบบนี้ ไม่มีการใช้ในระบบการซื้อขายของออนไลน์ในบ้านเรา
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะคะว่ามาได้ยังไง
นี่จะหมายถึงอะไรเกี่ยวกับการซื้อขายออนไลน์ต่างประเทศเหรอ?
นั่นน่ะสิ เออเอาฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะ ใช่ไหมฮะ
การใช้ข้อมูลบัตรต่างบัญชีต่างเอาตรวจสอบให้แน่ชัด
ตรวจสอบก่อนว่าบุคคลหรือว่าแอปซื้อของออนไลน์
ที่เราจะทำธุรกรรมด้วยเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนข้อมูลต่างเวลาเวลาจะช้อปปิ้ง

ไม่บัตรเดบิตก็บัตรเครดิตนะคะสุดท้ายเนี่ยเกิดเหตุ
คุณเข้าไปร้องเรียนก็ได้ฮะเข้าไปแชร์ประสบการณ์ในเพจ
แชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัว
หลายท่านเข้าไปแสงความคิดความเห็นกันเยอะนะฮะ
ว่าทำไมถึงหักไปทีละสามสิบกว่าบาทก็หนึ่งดอลลาร์ไง

แล้วก็บางคนบอกโอ้โหรีบไปเช็คบัญชีธนาคารเลย
โชคดีที่เงินไม่อยู่แล้ว

บางคนก็ แสดงความคิด เห็นคอมเมนต์สนุก โดนโยกย้าย
อันนี้ฉันก็โยกย้ายเงินเหมือนกันนะคะดิฉันก็กลัวเหมือนกัน

แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องรอการตรวจสอบ
บางคนถามว่าเงินที่โดนหักไปเนี่ยไอ้พวกนี้แฮ็กไปเนี่ย
จะได้เงินคืนไหม และได้เมื่อไหร่ นะครับ อ่านั่นสิ ค่ะ